มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
คุณกลายเป็นหมอดูแล้วก็ไปช่วยเหลือคนเขาได้ยังไง

แล้วก็ดันดูลายมือได้

หรืองูปลาใช้คำนี้ก็ได้หรือมั่วแม่นก็ได้

แต่เพราะเอิญว่าดูคนนี้ก็ตรงคนนี้ก็ใช่

วันเดือนปีเกิด โงเห้งดูลายมือ

พลังงานก็ลอยเข้าตัวเราก็คือเราใช้ศาสตร์ผสมหมด
คือมันเหมือนกับมันเป็นพรสวรรค์ของเราที่เราทำให้เราระลึก
หรือเข้าใจมันได้เองทำนองนั้นมากกว่า

เพราะว่าโดนเจ้ากรรมนายเวรพวกเขาเนี่ยเล่นงาน แล้วก็เริ่มกลับมาทักคนอีกเมื่อไหร่ กลัว
เพลินไปฝึกงานในสื่อหนึ่งครับ
แล้วทีนี้เขาก็เห็นว่าเราดูดวงได้
นะครับแล้วเราก็เลยดูไปแบบขำ

จ้าของบริษัทก็เลยบอกเฮ้ยถ้างั้นไปจัดวิทยุหน่อย

จัดไปจัดมาด้วยความที่เราอาจจะเป็นคนพูดจาอย่างนี้
กลายเป็นติดตลาดติดตลาดในกลุ่มอะไรอย่างนี้
มันเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลยมามาโดยบังเอิญหมดเลย เอาแล้วมาดู เอส เอ็ม เอส ได้ไง
คุณส่งมาเลยเพศหญิงวันที่สมมุติวันที่เก้าเดือนสองปีสามสองคุณส่งมาเลยว่าถามอะไรมีโชคสองตัวสามตัวไหมคุณถามมาเลย
พอถามมาเสร็จปุ๊บเราจับไพ่ตอบเลยอืมอ่า
อย่างนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นการใช้คลื่นความถี่แลกเปลี่ยนกัน

เดี๋ยวกันนะนอกเหนือจากคุณคุณใช้จิตของคุณมองอย่างนี้แล้วคุณยังใช้ไพ่ด้วยเหรอ?
ภายหลังเรารู้ไงว่าเราเหนื่อยเราใช้อุปกรณ์ช่วยดีกว่า
ก็เริ่มดูจากไพ่ได้ด้วยเอาไพ่ไปสื่อกลางด้วย

แล้วก็ให้ไพ่เป็นเหมือนกับผ่านตัวกลางอีกตัวหนึ่ง

เพราะว่าเขาเนี่ยเคยดูดวงให้คนหกร้อยคนภายในหนึ่งชั่วโมง
ก็คิดค้นว่าจะทำยังไงกันดี

พอเขาอ่านปุ๊บคุณก็ตอบอ่านปุ๊บคุณตอบ

นี่อ่านเร็วมันสนุกไงรายการอ่านเร็วก็ตอบตอบตอบ
คนที่ทางบ้านก็อะไรวะสนุกดีกว่าก็ส่งขำ
แล้วอย่างที่บอกไงว่าบังเอิญมันดันแม่น
หรือว่ามันอาจจะไม่แม่นบ้างแต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะถูก
แรกผมก็ยืนยันนะฮะว่าเป็นเจ้าแรกคนแรกของโลกของประเทศไทย

เดี๋ยวนะสิ่งที่คุณกำลังพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ดูเหมือนคุณพยายามจะพูดให้มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
เป็นเรื่องของพลังงานเป็นคุณจะพยายามแตกต่างจากที่อื่น
ที่อื่นก็จะพูดเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น

ข้อหนึ่งผมไม่เคยเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
ผมไม่เคยเชื่อเรื่องหมอดูผมรู้สึกว่าที่บ้านผมเนี่ย
ด้วยความที่ผมเป็นคนเกเลเนี่ยเสียเงินกับหมอดูหลายหมื่นบาท
แล้วก็มากล่าวหาว่าผมโดนของทั้งที่กูก็ไม่ได้โดนอะไรเลย
แล้วก็บังคับให้กินยันเผาชงน้ำ
เขาบอกว่ากูจะตายเพราะไอ้ยันเผาชงน้ำนี่เป็นมะเร็งตายอะไรอย่างนี้

แล้วเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นเราจึงไม่ยอมรับมันโดย

ไม่ยอมรับแต่ทีนี้ถามว่าทำไมต้องตอบว่าเป็นวิทยาศาสตร์
เพราะว่าผมรู้สึกว่าวันที่ผมได้กลับไปเห็นบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย
แท้ที่จริงแล้วศัยศาสตร์หรือศาสตร์อะไรก็ดีมันมีต้นกำเนิด
มันเป็นวิทยาศาสตร์จริงแม้แต่การกำเนิดโลก

ถึงคุณสายมนต์ดำมันก็เป็นวิทยาศาสตร์
ในระหว่างที่เราพูดคุยกันอยู่นี้
ท่านผู้ชมครับ โปรดสังเกตหน้าผากของหมอต้องให้ดีๆนะครับ
เพราะเวลาที่หมอต้องพูดถึงสัมผัสพิเศษที่เขาได้รับมานั้น
หน้าผากของหมอต้องจะนูนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์
โอเค วิทยาศาสตร์ที่คุณพูดถึง ก็เป็นสิ่งที่คุณบอก
เรื่องพลังงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วยัน
ยันเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ตรงไหนคุณฝึกเขียนยันด้วย
ผมไม่ได้ฝึกมันมาเอง
มายังไงแต่อันนี้มันก็มัน ยันมัน มันเป็นไสยศาสตร์อะแล้วยังไงอะ มันก็คือไสยศาสตร์อะงั้น
ผมอธิบายอย่างง่ายในภาษาถ้าเกิดว่าใครเรียนบาลีมานะฮะ
คำว่าณมะพะทะ มันแปลว่าธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ
แต่ถ้าเกิดว่าแปลในเชิงวิศาสตร์มันก็คือธาตุโมเลกุลอะตอมอิเล็กตรอนไง
ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจการเล่นแร่ แปรธาตุทั้งสี่ถูกถ้าเราเข้าใจการเล่นแร่แปรธาตุทั้งสี่ ดินน้ำ ลมไฟ
จักรวาลก็อยู่ในมือเราแล้วแค่นั้นเองไม่ต้องไปเอาคาถาสารพัดอย่างหรอก
เอาแค่ท่าทางนี้ แล้วแค่นั้นพอแล้ว จบ
เริ่มเขียนยัน คุณเคยเขียนยันใช่ไหมทำครั้งที่แล้ว

คือจริงจะบอกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์หรือเรื่องสิ่งเล่นลับในมนุษย์
เรื่องเมืองลับแลเรื่องอะไรจริงมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
แต่ผมพยายามแต่ผมเป็นคนรุ่นใหม่พยายามจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์เท่านั้นเอง
อย่างเรื่องพญานาคคงไม่ใช่วิทยาศาสตร์แน่
คุณบอกว่าพญานาคให้เขียนยันมาให้มดดำอย่างนี้
คือเอางี้ผมขอเล่าตั้งแต่เริ่มเขียนยันเป็นเลยแล้วกัน
จริงพอผมดูดวงได้ผมเริ่มจัดรายการทีวี
เหมือนเริ่มมีกลุ่มที่เขาตามผมทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
หลายคนที่ขึ้นห้างร้านกิจการเนี่ยเมื่อก่อนก็จะให้พระเจิมใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เขาจะบอกว่าเทรนด์ใหม่ให้ต้องจิตไปเจิม

ผมก็บอกว่าจะเจิมได้ไงพี่ผมไม่ใช่พระผมก็พูดแบบตรง

ทีนี้พอมีคนขอมากๆเข้าในช่วงในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อย
ฝันฝันว่าผมไปทำวัดวัดหนึ่งเนี่ยเป็นวัดล้างมีทุ่งนาเต็ม
แล้วก็ชื่อวัดเสนานิมิตรอันนี้เรื่องจริง

พระอาจารย์ท่านเก่งอยู่แล้วพอรู้จักอาจารย์มากขึ้น
แกก็เหมือนกับศรัทธาแกก็อยากครอบครูแกบอกว่าไม่ครอบให้
เขาบอกว่าเราสองไม่รู้เป็นสิทธิ์อาจารย์แต่ชาติพังไหนไม่ครอบให้

เดี๋ยวข้ามีอะไรให้เองดูว่ะไปแก

แล้วก็เหมือนกับลงไปในทุ่งนาลงไปลงไป
ลงไปปุ๊บเฮ้ยไปไหนวะมันมืดแล้วนะมองไม่เห็นก็จับจีวอน
พอเข้าไปตรงนั้นเห็นเหมือนกับแสงสว่างที่ปลายอุโมง

เพราะว่าประจันหน้าทั้งหลายเป็นอัธจันทร์หินสามชั้นเหมือนโคลอเซียม

นั่งแบบสมาธิเหมือนหุ่นขี้ผึ้งแต่
แต่มันดูแบบเหมือนมีชีวิตชีวามากเลย

เหมือนแต่ละคนเป็นเหมือนหลอดไฟที่มีแก้วครอบ

สมมุติว่านี่หน้าผมขยับไปซ้ายปุ๊บ

แต่มีหลอดดับอยู่หลอดขาดอยู่ดวงหนึ่ง
แต่ไม่เห็นนะเหมือนหุ่นขี้พึ่งสีดำยังไม่มีสี

แต่เสียงลอยเข้ากลางกลางหน้าผากผมว่า

อธิบายฟังตามทุกคำลบ

ยันอะไรผมวิ่งไปเจอไปหาอาจารย์วัน
อาจารย์พาผมออกจากถ้ำอาจารย์สะบัดมือ
ในนั้นในฝันนะเหมือนกับกระเด็นเลย

ผลักเหมือนตกหน้าผาแล้วก็ตกมาที่เตียงดังพลัก
เราก็เฮ้ย เราก็หันมาอะไรวะ
แต่มือข้างขวาเราเหมือนกับเขียนอะไรไม่รู้อยู่ตรงเตียง

แล้วก็จินตนาการอะไรวะยันท่านก็เลยเขียน

อันนี้คือเป็นยันที่ได้จากความฝันมา

นี่ฮะเขียนว่าเป็นอย่างนี้

ผมก็เอ้ามือก็เขียนเฮ้ยอะไรวะก็ยังงงอยู่
ก็ทีนี้มันมียันแล้วนี่ก็โทรไป

โทรไปที่คนที่จะให้เจิมบ้านอยู่ดีโอสยามเป็นร้านทอง อ่า
พี่จะให้ผม เขียนยันอะไรหรือจะเจิมร้านอยู่ไหม

แล้วพระพี่เดี๋ยวให้เจิมหน้าร้านแต่ป้ายไม่ให้เจิม

ตอนนี้ตอบได้แล้วเพราะว่าผมไปไปขับรถไปอยุธยาเลย

นี่ไงเนี่ยตัวนะเนี่ยตัวนะ

แล้วเนี่ยเก้าชั้นเก้ายอดเจ็ดยอด

ไอ้ที่มึงเขียนเนี่ยนะชาลิติหัวใจพระศิวลี

มันคือนักเกี่ยวเงินทองเก้ายอดหัวใจพระศิวลี
หัวใจพระศิวลีก็แน่นอนมันเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ

ผมก็อ้าว แล้วผมไม่เคยเรียนบารีนะ

แสดงว่าในอดีตชาติคุณน่าจะเป็นคนเขียนยันตัวนี้มาก่อน

คุณเคยถามตัวเอง

หรือมีนิมิตเลยไหม เออว่าในอดีตชาติคุณ พลังงานตัวเอง ไม่ตอนณ

แต่นับจากที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนเล่านิทานเลย ย้ำนะฮะท่านผู้ชม
ไม่ต้องเชื่อก็ได้ อ่าอันนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมนะครับอย่างที่คุณมดดำพูดอยู่เสมอ

ครั้งหนึ่งคุณได้มีโอกาสไปเจอกับคนคนหนึ่ง
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด